อีกหนึ่งสถานที่เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวถ้าร้อนนักก็ไปที่นี่เลย

นั่นก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจคุณผู้ชมครับ

เห็นไหมเห็นไหม
ที่อ่างทองมีน้ำจริง

พกห่วงยางไปด้วยนะเพราะเราห่วงใยคุณผู้ชม
ไปที่หาดทรายพ่อพระรามตะบนราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
ความพิเศษของที่นี่ก็คือมีสันดรโผล่ขึ้นมาหลายจุดที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
แค่ช่วงหน้าร้อนแบบนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับ

พร้อมกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น
ไปทำใหม่ไปทำการปรับปรุงพื้นที่
ทำทางขึ้นลงชายหาดแบบนี้ให้มันดี
เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว

โอ้โหแล้วน้ำมันใสมากบอกเลยคุณผู้ชม
แล้วเนี่ยเด็กน้องหนูไปนอนอย่างนี้
สบายจิตสบายใจ อันนี้คือนอนแช่โคลนพอกทราย แล้วเขาทำคานเอาไว้สำหรับใครที่อยากจะเล่น ไม่ไม่อยากไม่อยาก ไม่ใช่
หมายถึงคานที่ผู้หญิงเขาไปขึ้นคาน แต่คานไม้แบบนี้เขาทำไว้สำหรับเด็กๆน้องๆหนูๆขึ้นไปเล่นมวยทะเลได้ เออมีกิจกรรมตรงนี้เนี่ยสนุกสนานแล้วครับคุณผู้ชม อ๋อ เขามีกิจกรรม

ลองไปกันดูที่จังหวัดอ่างทองนะ

ดูเห็นไหมพอมันน้ำแห้งมันกลายเป็นเหมือนชายหาด
เป็นคล้ายๆ ทะเล เลยอะ เออนี่ครับแล้วก็ไปพักผ่อน ค่ะ เหมือน ทะเลจริงๆ
ริมพื้นที่ตรงนี้ริมแม่น้ำเขามีชาว

เขามาขายส้มตำกัน ลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดก็มี
ร้านที่ขายน้ำนี่เขาก็มีเหมือนกัน
คลายร้อนได้เป็นอย่างดีอยู่มีมะม่วงด้วย
พกโต๊ะอะไรไปเองก็ยิ่งสบายไปใหญ่

เออกำลังจะบอกเลยว่าอารมณ์คล้ายเหมือนไปปิ๊กนิก
เท่ไหมพอข้างบ้านถามเฮ้ยไปไหน

นี่ครับช่วงหน้าร้อนแบบนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวดีที่จังหวัดอ่างทองแนะนำกัน
แต่ก็ต้องชื่นชม

ชื่นชมชาวบ้านกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เขาร่วมมือกันเป็นอย่างดี
สมัครสมาธิสามัคคีปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่
เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านในพื้นที่ในจังหวัดอ่างทอง

ใช้เวลาในการอยู่กับครอบครัวเพื่อสร้างความสุขกันในช่วงหน้าร้อนแบบนี้
เตะบงเตะบอลกันกลางน้ำเลยอะ
ถ้าเมื่อสักครู่แถวบ้านเรียกว่าจักรยานอากาศ
คือเหมือนเหมือนตะก้อก็เหมือนเหมือนเตะบอลก็เหมือนเหมือนยังไง
ถ้าแถวบ้านผมแบบว่าธุรกันดาลนิดนึงนะเรียกว่าคว่ำหม้อ

เคยทำแล้ว เจ็บหลังมากเลย เป็นยังไงได้
แล้วคุณเอาหลังลงดิเขาเอาขาลงค่ะ

ที่ตำบลราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะครับ